แต่รู้ว่าวันนี้มีตัวเลขมาหลายตัวเหมือนกัน
เพราะว่ามีข่าวแปลกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
พาไปดูที่สองจังหวัดกันก่อนนะครับ
ไปดูแม่วัวกับลูกวัวสองตัว
ถูกเลี้ยงไว้ภายในบ้านของนายองค์อาจสุวรรณ

โอ้โหลูกสองแม่ลูกสองตัวอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับ
หมู่สามน่าจะหมู่สองนะ
แต่เขาน่ารักดูคอนเซ็นเทรดไปที่เรื่องของความน่ารักของ
ให้ความสนใจไปที่ความน่ารักของลูกวัวใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าอยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
โดยเจ้าของวัวคือคุณพี่องค์อาจ

เป็นแม่วัวโครงการถ่ายชีวิตโคกระบือ
เพื่อถวายพระราชกุศลในหลวงราชการที่เก้า

เขาเองได้รับวัวมาหนึ่งคู่
ซึ่งที่ผ่านมาแม่วัวให้ลูกมาแล้วห้าตัวนะครับ
กระทั่งเมื่อช่วงเย็นวันลอยกระทงที่ผ่านมานี่เอง

สร้างความประหลาดใจให้กับเขา

เพศเมียอีกหนึ่งตัวด้วยนี่น่ารักนะ

ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยครั้งนะคุณ

เราไม่ค่อยเคยเจอเคยเจอเรื่องของวัวที่
ตกลูกออกมาเป็นแฝดนะครับ
ก็เจ้าของบอกว่าจะขอเลี้ยงดูแม่วัวและลูกวัวเป็นอย่างดี
ซึ่งขณะนี้ทั้งสามตัวมีสุขภาพที่แข็งแรงจริงๆเลยนะครับ
ไปดูที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ชาวบ้านเขาพากันไปนี่เลย

นะฮะหรือว่าเกราะโบราณ
ซึ่งอยู่ภายในวัดธรรมิกาวาสหรือว่าวัดบ้านค่ายในนะครับ
โดยนายสัญญาอินแก้วกำนันตำบลแม่นาวาง
ก็บอกว่ากะหลกเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนา
หรือที่เรียกว่าเกราะโบราณนี้นะฮะ

น้ำหนักประมาณหนึ่งตันเศษ
มีเส้นรอบวงสองเมตรเศษ
แล้วก็ความยาวเกือบสามเมตรนะครับ
ตรงกลางมีรูกว้างขนาดห้านิ้ว
เป็นแนวยาวหัวจะหลดท้าย
ส่วนด้านในกลวงถูกนำขึ้นมาจากลำน้ำฝาง
เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็นำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดแห่งนี้

ก็มีชาวบ้านพากันแวะเวียนมากราบไหว้
พร้อมขอโชคลาภนะครับ

จึงยิ่งทำให้มีชาวบ้านแห่มากราบไหว้กันมากขึ้น
สำหรับกระหลกหรือว่าเกราะโบราณนะครับ

เกราะหมายถึงที่เคาะให้เกิดเสียง
เป็นสัญญาณถึงกันในชุมชนและหมู่บ้าน

อย่างที่เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์ได้เคราะห์ให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเกราะใหญ่ที่ถูกพบด้วยนะครับ
ก็เป็นที่ใช้สำหรับตีแจ้งเหตุเตือนภัย
ติแล้วก็ไม่ปกติ ส่วนการตีเนี่ยจะแตกต่างกันไปทั้งเช้าขออภัยทั้งช้าเร็วและก็รัวหรือว่า ตีเป็นจังหวะนะครับ ค่ะอืม ก็จะบอกเหตุการณ์ที่

เขาบอกว่าตอนนี้ทางภาคเหนือพยายามอนุรักษ์ไว้
อาจจะไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าต้องเก็บรักษาไว้นะคะ
เพราะถือว่าเป็นตำนานเป็นวัตถุโบราณ
เป็นสิ่งที่ทำให้ลูกหลานลูกหลานนะคะได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ